วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และทุกหน่วยงานนั้นจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ
โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับร่วมกับวัดยานาวา
ได้จัดกิจกรรมบรรพชาอุปสมบทพระพิสุสามเณร
รวมถึงบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อน
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
โดยบรรยากาศในการจัดกิจกรรมบรรพชาอุปสมบท
พระพิสุสามเณรและบวชศิลปจารินีภาคฤดูร้อน
จำนวน สามร้อยหกสิบ รูปที่วัดยานาวา
ก็มีคณะสงฆ์ข้าราชการและประชาชนจำนวนมาก
ที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ
โดยภายในงานมีพระพรมวชิรยานเจ้าอาวาสวัดยานาวา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายคารวาสครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยครับว่า
โครงการบรรพชาอุปสมบทพระพิสุสามเณร
และบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อน
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน
ถือเป็นโครงการที่บูรณาการความร่วมมือระหว่างกระทรวงวัฒนธรรม
กับสถาบันทางศาสนาสถาบันทางการศึกษา
เพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่เห็นแบบนี้โอ้โห
ได้เข้าร่วมกิจกรรมดีครั้งนี้
และมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา
ได้รับการฝึกฝนอบรมปลูกจิตสำนึกให้เป็นคนดีมีศีลธรรม
เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปในอนาคต
และที่สำคัญนะครับยังเป็นการสืบสารประเพณีบรรพชาอุปสมบท
ซึ่งได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน
กลายเป็นวิถีชีวิตและประเพณีอันดีงามของไทยครับ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับ
โดยส่วนกลางจัดขึ้นที่วัดยานาวากรุงเทพมนคร
โดยส่วนภูมิภาคนั้นจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
และสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดเลยครับ